สุโกยเจแปนวันอาทิตย์นี้จะพาไปพบกับบริษัทผู้ผลิตพลังงานยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นที่ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ง่ายๆ จากนั้นจะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงจากน้ำซึ่งเป็นรถที่ใช้งานได้จริงในประเทศญี่ปุ่น